โอ้โหเขาบอกว่าคุณคุณเชื่อไหมเรื่องของ
มารไม่มีบารมีไม่เกิดอะ

มารเข้าก่อนมาร มารเข้าเยอะจริง จริง

ไม่เจอตัวใครเจอตัวคุณเศรษฐานี่
ถ่ายรูปลงคลิปลงโซเชียลหน่อย
จะเห็นแค่ความเคลื่อนไหวที่ชี้แจงเรื่องทวิตเตอร์

นี่ ล่าสุดล่าสุด ทวิต ข้อความ เรื่องความผิด ปกติ นะครับ ตาม แนวทางนโยบายการ ตามดำเนินราชการ
ที่นะครับโดนแฮ็กเมื่อสองสามวันก่อน
คุณเศรษฐาทวิตข้อมูลระบุว่า
กำลังใจไม่ใช่กำลังใจขออภัย

นะส่วนข้อความในอดีตทุกข้อความที่ผมเขียนเอง
ทุกเรื่องมีที่มาที่ไปต่างวาระต่างอารมณ์ความรู้สึก
ที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้น
ผมรู้สึกเสียใจต่อข้อความในอดีต
ส่งผลต่อความรู้สึกของผู้อ่านมาจนถึงปัจจุบัน

ผมไม่ลบครับ ผมจะไม่หมายถึงคุณเศรษฐา

เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าในอดีตผมมีความคิด
และทัศนคติอย่างไรและควรปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
ดียิ่งขึ้นซึ่งมีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า

มาก่อนข้อความที่แจ้งว่าทวิตเตอร์โดนแฮ็ก
จะสวยงามมาก บางคนก็ไม่เชื่อว่าจะจับคนแฮ็กได้
ขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวสำคัญของคุณเศรษฐานะครับ
ไปยื่นฟ้องดำเนินคดีกับนายชูวิทย์กระมวลวิสิต
หลังจากนายชูวิทย์ออกมากล่าวหา
ว่าตัวคุณเศรษฐาและบริษัทแสนสิริหลบเลี่ยงภาษี
โดยทนายความจะไปยื่นฟ้องที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เวลาสิบนาฬิกาวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

แต่ว่าโอ้โหแต่ก็ทำไมก็ไม่รู้นะ
ถ้าไปไถดูในโซเชียลมีเดียเนี่ย
เรื่องของคุณเศรษฐา

อ้างว่าโดนแฮ็กด้วยแล้วก็มีพฤติกรรมที่นั่นที่นี่อะไรแบบนี้
ออกมาเยอะจริงพี่ถึงบอกว่าโอ้โหช่วงนี้
อะไรนะมารไม่มีบารมีไม่เกิด

ถ้าอยากรู้ ว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไร ค่ะ
ลองไปถามพนักงานต้อนรับบนสายการบินสายหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่รู้ ว่าเป็น ข้อเท็จจริง อย่างไรนะคุณผู้ชม ว่า เกิด ท่าน เ
ก็รออยู่นักข่าวก็รอเจอตัวคุณเศรษฐาอยู่

คนก็แซวเพราะอะไรล่ะก็คุณชูวิทย์บอกไง
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้โพสต์อีกค่ะ
โพสต์ของคุณชูวิทย์วางแผนภาษี
โกงภาษีจัวหัวเอาไว้แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ระบุเนื้อหาเข้าไปอ่านดูเนี่ยนะคะ
บอกว่าจะวางแผนภาษีหรือว่าโกงภาษี

แต่คนมันมีเจตนาจะโกงแบ่งหน้าที่กันทำ
เลี่ยงเงินที่สมควรจ่ายให้รัฐถึงห้าร้อยล้านบาท

หากคณะบุคคลต้องเสียภาษีในนามห้างหุ้นส่วนสามัญ
จดทะเบียนหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล
ทั้งที่แต่ละคนได้ที่ดินมาจากการแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้น
จดทะเบียนเลิกบริษัทประภัยทรัพย์จำกัดวันเดียวกัน
คือ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หกหนึ่ง
แต่แกล้งทยอยกันมาโอนรับกรรมสิทธิ์
ที่สำนักงานที่ดินคนละที
มา ที่สำนักงานที่ดินทีละคนติดต่อกันทุกวัน
แล้วก็บอกว่าพอตอนขายให้แสนสิริก็แกล้ง

เพื่อให้ดูเหมือนว่าต่างคนต่างได้มา
และต่างคนต่างขายไปไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
ทั้งที่เป็นที่ดินแปลงเดียวกันไม่ได้แบ่งแยกโฉนด
จะได้ไม่เข้าหลักเกณฑ์ห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน

คือเขาบอกว่าแถมคนที่เป็นทนายความอย่างคุณนรวิทย์

หากคิดจะเติบโตรับใช้บ้านเมือง
ก็ควรที่จะบอกคนที่ทำแบบนี้นะว่ามันไม่เนียน
มันเป็นการตีความกฎหมายแบบศรีถนนชัย

ยิ่งคนเจตนาหลบเลี่ยงภาษียิ่งชัดว่าไม่บริสุทธิ์
โจรใส่สูตรปล้น มันไม่ได้เอาปืนจ่อปล้น

ผู้ใช้กฎหมายทุกท่านจะต้องแบ่งแยกให้ได้
เส้นบางที่มีผลต่างกันมหาศาล
ว่ามันไม่ใช่การวางแผนภาษีแต่นี่

ใช่อันนี้คือโพสต์ทั้งหมดนี้น้ำแข็งอ่านตามโพสต์ของคุณชูวิทย์นะ
คุณชูวิทย์เขียนเอาไว้บอกว่า
คนที่เป็นนายทุนมีเจตนาหลบเลี่ยงกฎหมาย
ทำให้รัฐสูญเสียรายได้ไปถึงห้าร้อยกว่าล้านแบบนี้
น่าไว้วางใจให้น่าไว้วางใจเหมาะสมให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศชาติหรือไม่

ประชาชนคนไทยตัดสินได้เองครับ
อันนี้คือโพสต์ของคุณชูวิทย์เมื่อแปดชั่วโมงที่ผ่านมา

การที่พักเพื่อไทยจะชูคุณเศรษฐานะครับ

ไปหาเสียงสนับสนุนจากพักร่วมรัฐบาล
ไปหาเสียงจากสวว่ายากอยู่แล้ว
มาเจอไอ้แบบนี้เข้าไปอีก ถาโถมเข้ามาในช่วงเวลาที่ ใช่

พอสวเขาเห็น โพสต์แบบนี้ ของคุณ ชูวิทยก็จะ รู้ โดย
เขาก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่าถึงเวลาจริง
ถ้าเกิดต้องมามาชี้แจงกันคุณเศรษฐาเองก็ต้องชี้แจงให้ตัวเองเคลียร์นะ
คือต้องมาชี้แจงในสภา ตอนที่ถูกเสนอชื่อ ถูกต้อง ถูก

ตอนคุณพิ ธา โดน เรื่องหุ้น สื่อใช่ไหม เออ ว่าง มากๆนะผมไป โอนให้ ทุกวันอืม ค่ะ
จะโดนแบบนี้เหมือนโดนเตะตัดขาแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรจะเป็นการวางแผนภาษี
หรือเป็นการ เจตนา โกงภาษี อย่างที่คุณชูวิทย์กล่าวอ้างเนี่ยที่ ที่ ที่เห็น
ต้องรอก่อน รอการตรวจสอบก่อนครับแล้วคำวินิจฉั
แล้วมีคนนึงที่ก็รอตรวจสอบนี่แหละ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ

เมื่อกี้พี่น้ำแข็งบอกว่าคุณชูวิทย์เป็น เอฟ ซี
ใช่ คุณเศรษฐาไปแล้วใช่ไหมดีไม่ดี
ได้ เอฟ ซี อีกคนนึงก็คือคุณเรืองไกรนี่แหละ

จากการติดตามข่าวของคุณชูวิทย์
ออกมาแฉเรื่องการซื้อที่ดินของบริษัทแสนสิริ
สมัยที่คุณเศรษฐาทวีสินเป็นผู้บริหาร
ซึ่งนายชูวิทย์ก็อ้างว่าอาจจะทำให้สถานภาพ
การเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยของคุณเศรษฐา
มีปัญหาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าวงเล็บสี่
กระทำการฝ่าฝืนระเบียบการเลือกตั้งนั้น
คุณเรืองไกรมองว่าข้อกล่าวอ้างของนายชูวิทย์
มีมูลเหตุที่ควรแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไป

ก็คือคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองวุฒิสภา

นายเสรีสุวรรณภานนท์ครับ
เพราะมีระเบียบวาระที่จะประชุมเกี่ยวกับเรื่องนายกอยู่แล้ว
ในวันนี้คุณผู้ชมฮะเจ็ดสิงหาคมเนี่ย

เตรียมจะไปยื่นร้องให้คณะกรรมาธิการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ประเด็นอะไรที่คุณเรืองไกรเนี่ยอยากจะให้คณะกรรมาธิการ
การพัฒนาการเมืองของวุฒิสภาตรวจสอบข้อเท็จจริง
หนึ่งเลยคือให้ไปตรวจสอบเอกสาร
เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินแปลงดังกล่าวของแสนสิริ

คือจะให้ไปพิจารณาว่าเอ๊ะมันสอดคล้องกับเอกสารของแสนสิริหรือไม่
ประเด็นที่สองครับให้ไปตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับการ
จดทะเบียนโอนซื้อขายที่ดินแปลงนี้ว่าถูกต้องหรือไม่
ประเด็นที่สามคือการทำสัญญาจะซื้อจะขาย
รายงานการประชุมเอกสารจดทะเบียนโอนซื้อขายที่ดินแปลง
เอกสารใบสำคัญประกอบการลงบัญชี
เอกสารการจดจำนองที่ดินว่าถูกต้องหรือไม่ก็ต้องไปตรวจสอบ
และมีการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีธุรกิจเฉพาะ

โดยคุณเรืองไกรก็บอกว่าจะเดินทางไปยื่นหนังสือให้กับ
สวเสรีสุวรรณภานนท์ซึ่งเป็นประธาน
คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองในวันนี้ตอน เก้านาฬิกาที่วุฒิสภาครับ อืม